ส่วนเมื่อวานนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นปูนหล่นมาทับคนงาน
ซึ่งกำลังเก็บงานอยู่ก็คือการติดแผ่นปูนบนอาคารที่สมุทรสาครเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองศพบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งราย
เมื่อวานนี้ประหลัดเทศบาลนครอ้อมน้อยค่ะได้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเบื้องต้นเนี่ย
บอกว่าอาจจะเกิดจากความผิดพลาดในขั้นตอนการก่อสร้าง
ส่วนเรื่องจะทำอย่างไรหลังจากต่อไปนี้คือบอกว่าไม่มีอำนาจนะ
จริงแล้วไม่ได้มีอำนาจในเรื่องของการระงับการก่อสร้าง
แต่ว่าสิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือการออกหนังสือให้การปฏิบัติงานหลังจากนี้
จะต้องมีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะคะ ความคืบหน้ากรณีเกิดเหตุแผ่นปูน
จากการก่อสร้างอาคารจอดรถหนักประมาณหกตันหลุดลงมาทับคนงานเสียชีวิตสองศพ
และบาดเจ็บอีกหนึ่งรายนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในบริษัทไทยเมอรี่จำกัด
ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร ล่าสุดตำรวจสภกระทุ่มแบนค่ะ
เรียกตรวจสอบผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องสอบไปแล้วสามปาก
ทั้งคนขับรถเครนเองและวิศวกร ตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานพร้อม
จะประสานไปขอแบบแปลนที่กองช่างเทศบาลนครอ้อมน้อยว่ามีการขออนุญาตถูกต้องหรือไม่
และใครเป็นผู้ควบคุมโครงการเพื่อที่จะหาคนรับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
สำหรับผู้เสียชีวิตทั้งสองศพทางบริษัทผู้รับเหมาทำการเจรจาเยียวยาช่วยเหลือค่าทำศพเบื้องต้นแล้วคนละ ห้าหมื่น บาท
ก็คือนายนัทธวุฒิชอบสุขอายุ ยี่สิบสี่ ปี และนายธวัชชัยแสนพรมอายุ สามสิบแปด ปี
ทางญาติเองจะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บุรีรำและลบบุรีต่อไปนะคะ
ส่วนผู้ที่บาดเจ็บอยู่ตอนนี้นะคะหนึ่งคนก็คือนายจันดีออายุสี่สิบห้าปี
เป็นชาวกัมพูชาตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลไปพักรักษาตัวที่บ้านได้แล้วนะคะ
นายชัยวัดมีคุณประหลัดเทศบาลนครอ้อมน้อยเปิดเผยถึงกรณีที่เกิดขึ้น
บอกว่าในเรื่องดังกล่าวทางเทศบาลร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพราะฉะนั้นทางเทศบาลไม่มีอำนาจในการระงับการก่อสร้าง
คือปกติแล้วบางทีที่เราดูข่าว
เหตุการณ์ตึกถล่มอะไรต่างนี่นะคะ

แต่เหตุการณ์นี้ไม่สามารถระงับการก่อสร้างได้
แต่จะออกหนังสือกำชับให้เข้มงวดในการปฏิบัติงานมากยิ่งขึ้นนะคะ
ฟังเสียงประหลัดเทศบาลนครอ้อมน้อยค่ะ
ขออนุญาตก่อสร้างนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นการผิดพลาดในกระบวนการและเทคนิคขั้นตอนในการ ดำเนินการในการก่อสร้าง เพราะฉะนั้นของเราเนี่ย ไม่ได้มีอำนาจในการระงับการก่อสร้าง เพียงแต่ว่าตอนนี้เราจะออกหนังสือในการกำชับให้เขาเข้มงวด
ปฏิบัติหรือดำเนินการให้เป็นไปตามหลักวิศวกรรมนะครับในการก่อสร้างเพื่อให้เกิดความปลอดภัย
เท่าที่ทราบนะครับมันเกิดจากความผิดพลาดเทคนิคในการติดตั้ง
ติดตั้งในตัว อุปกรณ์เนี่ยซึ่งเป็นแผ่นวัสดุสำเร็จเนี่ย

แล้วทีนี้มีเจ้าหน้าที่ของบริษัทที่รับเหมาก่อสร้าง

ลักษณะที่ที่มีการปลดอุปกรณ์ต่าง
มันทำให้เกิดปัญหาเกิดการผิดพลาดแล้วก็

พร้อมกับแท่งแท่งอุปกรณ์นั้นก็คือแท่งปูน
ซึ่งมีน้ำหนักมากเท่าที่ทราบก็คือประมาณหกตัน
แม้ว่าเทศบาลนครอ้อมน้อยตอนนี้จะไม่ได้ระงับการก่อสร้าง
แต่ว่าบริษัทที่เกิดเหตุระงับการก่อสร้างไว้ก่อน
และบรรยากาศภายในตอนนี้ไม่มีคนงานทำงานอยู่เลย
ก็คืออาคารก่อสร้างที่กำลังก่อสร้างต่อเติมอยู่
แต่ว่าทีมงานของเราทีมข่าวของเรา
ไปในจุดเกิดเหตุพบว่ามีพนักงาน

เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาโดยคาดว่าน่าจะเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ให้กับผู้ที่เสียชีวิตสองศพค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ใช้ชีวิตอย่าประมาทนะคะ